ที่หน้าจอทีวีข่าวนี้เนี่ยต้องชี้แจงให้ดีนะ
กองทัพเรือต้องชี้แจงให้ดีถ้าชี้แจงไม่ดีจะถูกเปลี่ยนเป็น
หัวเขียวข่าวเด็ดเพราะอะไรแต้วรู้จักแต้วไหมฮะ
แต้วคือกำลังลุ้นว่าจะเป็นคว้าเหรียญทองสองให้กับคนไทย
สุดาพรศรีสอนดี นักมวยนะฮะตอนนี้มีทองแดงตุนไว้แล้ว
เรื่องราวของแต้วเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีมีภาพแต้วชุดทหาร
ชุดทหารแต่มีสองหูสองคิ้วชื่อก็ไม่ใช่แต้วเห็นไหม
ถ้าชี้แจงไม่ดีหัวเขียวข่าวเด็ดแน่นอน
นึกว่าผีนึกว่าหลอนฮะแต่ไม่ใช่ภาพผีไม่ใช่ภาพหลอนแต่ประการใด
แต้วมาในชุดของอาสาสมัครทหารพรานหญิงสุดาพรศรีสอนดี
นักชกเหรียญทองแดงตุนไว้แล้ว
ลิมปิกตอนนี้นะฮะปรากฏว่าไปเจอภาพ
สี่สี่คิ้วสี่หูชื่อก็ไม่ใช่ สุดาพรเออ

เรื่องของเรื่องก็เลยพี่เล็กวาสนานาน่วม
แกก็ช่วยตรวจสอบด้วยเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง

คือนักข่าวนั่นแหละตัวต้นเหตุ
นักข่าวอยากได้ภาพแต้วตอนที่แต้วรับราชการทหาร

คือภาพกำลังซ้อมมวยกำลังต่อยมวย
แต่ไม่มีภาพแต้วอยู่ในราชการทหารเลย
จะมีภาพติดบัตรมันดูทู่ไง
มีแต่ภาพติดบัตรมันดูทู่ภาพปฏิบัติงานไม่มีเลย
สุดท้ายแล้วต้นสังกัดเขาก็เลยเอาภาพนี้
มาให้กับกองทัพเรือกองทัพเรือสำนักงานเลขานุการ
กองทัพเรือก็เลยส่งภาพต่อให้กับทางนักข่าว
ที่อยากได้ภาพแต้วตอนรับราชการปฏิบัติภารกิจ
ไปมาชาวเน็ตตาไวชาวเน็ตตาดี

เพราะอยู่ดีแต้วมีหูซ้อนขึ้นมา

แต่คิ้วที่มันเป็นสองชั้นเนี่ยไม่ธรรมดาแล้ว
ตรวจสอบอีกทีนึงฮะอ๋อตัดต่อล้านเปอร์เซ็นต์

คือแต้วไม่มีไม่มีภาพแต้วแต้วปฏิบัติภารกิจนะ
แต่ไม่มีภาพแต้วในภาคข่าวตอนปฏิบัติงานเลย

เขาทำให้ฮะเขาน่ารักเขาเอาใจ
ส่งภาพมาให้นักข่าวทำดีกว่าจะเนี๊ยบกว่า
อันนี้นอยอันนี้นอยในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรี
เป็นนอยจริงเป็นทหารจริงแต่เอาหน้าแต้วไป
เอาหน้าแต้วไปแปะลืมลบหูแต้วหรือลืมลบหูเขา
แล้วเอาหน้าแต้วไปเอาลืมลบคิ้วแต้วหรือลืมลบคิ้วเขา
เอาแต้วไปลืมลบชื่อแต้ว
ก็เป็นชื่อเขาเป็นชื่อนอย.
ข่าวนี้ก็เลยชาวเน็ตตอนแรกตกใจอ๋อชี้แจงก็เข้าใจได้
แต่อย่าทำแบบนี้เลยเอาไม่มีภาพเอาภาพนี้ก็ได้

อันนี้คือเรื่องราวที่พี่เล็กวาสนานาน่วมช่วยชี้แจงอีกที
แต่ชุดนี้อาจจะกำลังจะเป็นภาพเก่าแล้วนะครับ
เพราะมีรายงานว่าถ้าเธอกลับมาถึงประเทศไทยเป็นไงฮะ

ตอนเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวแต้วจะชกเพื่อตุนเหรียญเงิน
ถ้าหากชนะก็จะตุนเหรียญเงินแล้วไปเข้าชิงเหรียญทองเลยนะฮะ
วันนี้จะเจอกับคู่แข่งเก่าชาวไอแลนด์
เคยเจอกันมาแล้วคราวนั้นแต้วแพ้ไป
ไม่เป็นเอกฉันดังนั้นวันนี้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ส่งกำลังใจนะฮะนอกจากน้องเทนนิสแล้ว
ลุ้นแต้วคว้าเหรียญทองสองให้กับคนไทยอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีโค้ชเช
โค้ชเชยังอยู่ยังอยู่ภูเก็ตป่ะอยู่ยังอยู่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อยู่
ยังกักตัวอยู่แล้วเราจำพยันนี่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจ

อีกหนึ่งกำลังใจที่ได้จากเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตร

แต่เรื่องราวก็คือโค้ชเชตอนแรกที่จะมีชื่อไทย
ประหลาดประหลาดตอนนี้โค้ชเชได้ชื่อใหม่

ชื่อชัดชัยชเว
ชอช้างเหมาะสมกับการอยู่ประเทศไทยมากเลย ใช่

ชัดชัยชเวชื่อเขาคือชัดชัย
ชเวคือนามสกุลของโค้ชเชเขา
ชัดชัยชเวคือมีชื่อเนี่ยให้โค้ชเชเลือก
แล้วโค้ชเชเนี่ยพอมีคนแปลให้โค้ชเชบอกโหชอบชื่อนี้มาก

แปลว่าเป็นนักรบชัยชนะนักรบสิบทิศอะไรประมาณนั้นนะฮะ
เดี๋ยวหลังจากเลิกกักตัวภูเก็ตแซนบล็อก
จะกลับไปกราบนามัศกาลเจ้าคุณทงชัยที่วัดไตรมิตรอีกที
เท่ากับว่าโค้ชเชได้ชื่อใหม่แล้วนะฮะ
แล้วสัญชาติตกลงจบยังสัญชาติจบแล้ว

ทางกรมการปกครองก็จะมีการอนุมัติสัญชาติไทยให้
เพราะว่าโค้ชเชย์เนี่ยได้เลิกเขาเรียกว่าอะไรละ

เกาหลีใต้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องถือสัญชาติเดียว
สัญชาติเดียวคือสัญชาติไทยนะฮะ